คุณผู้ชมค่ะที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมินะคะ
ชาวบ้านกว่าร้อยคนค่ะมารอต้อนรับน้องปอ
ซึ่งเป็นนักศึกษาวัยยี่สิบปีเป็นคนแรกของจังหวัด
ติดโรคโควิดสิบเก้าหายแล้วกลับบ้านได้แล้วค่ะ
หลายคนมารอต้อนรับ ปรบมือให้กำลังใจไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
คิดถึงจังเลย
บายนะคะ เดี๋ยวตั้งใจเรียนหนังสือนะ
นี่แหละค่ะโบกมือลาอยากให้น้องปอกลับไปแล้ว
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะน้องปอถึงแม้ว่าผลตรวจ

อยู่ที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วันค่ะนี่ค่ะเป็นผู้ป่วยรายแรกของจังหวัดชายภูมินะคะ
ลาทีมแพทย์ลาพยาบาลลาบุคลากรทางการแพทย์จากนั้นน้องปอก็กลับมาที่บ้าน
บ้านหัวหนองตำบลหนองคอนไทยอำเภอภูเขียวค่ะ
มีประหลัดอำเภอภูเขียวพร้อมกับชาวบ้านกว่าร้อยคนโอ้โห
มาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะพอถึงบ้านเสร็จปุ๊บน้องปอทำไง
ก้มกราบผู้มีพระคุณก่อนเลยคุณยายค่ะคุณยายของน้องปอ
มารอต้อนรับนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศก็จะชื่นมืดอุยพระมาด้วย
นะคะชาวบ้านมาด้วยพยาบาลมาด้วย น้องปอหลังจากที่ก้มกราบเท้าคุณยายเสร็จปุ๊บ
โพสต์เฟซบุ๊กเลยค่ะคุณผู้ชมน่าสนใจน้องปอบอกว่าโรคโควิด สิบเก้า
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแต่ป้องกันไว้คือดีที่สุด
นี้สำคัญที่สุดคือกำลังใจคนป่วยเขาเครียดอยู่แล้ว
เพราะเขาโดนกักตัวแต่ตัวน้องปอเนี่ยโชคดี
ที่มีคนโทรมาถามข่าวตลอดเวลาทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องทั้งยาย
คนที่รักน้องปอรวมถึงพี่พยาบาลก็ใจดี
ให้กำลังใจตลอดทุกครั้งที่อยู่โรงพยาบาลที่มาให้ยา
รวมทั้งพี่น้องทุกคนด้วย
หลังจากนี้อย่างที่บอกไปน้องปอยังคงต้องกักตัวเองนะคะ
เป็นเวลาสิบสี่วันหากอาการดีขึ้น
ปดีมากเลยค่ะน้อง
ปอบอกว่ามีความประสงค์ที่จะบริจาค น้ำเหลือง พลาสมา
เพื่อนำไปทำเซรุ่มจำได้ไหม
หมอที่โรงพยาบาลจุฬาบอกว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิดแล้วหายแล้ว
สามารถบริจาคน้ำเหลืองพลาสมาได้เพื่อนำไปทำเซรุ่ม
เป็นการฉีดเข้าไปเพื่อป้องกันโรคโควิดสิบเก้านะคะ

แต่สิ่งที่หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันเพราะหายแล้วนี่
เพราะมันมีกรณีที่ผู้ติดเชื้อกลับมาจากญี่ปุ่น
แล้วรักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงเทพจนหายขาด

เดินทางกลับบ้านที่หนองบัวแดงค่ะ
ต่อมามีอาการไข้เจ็บคอ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อที่หนองบัวแดง

รักษาหายที่กรุงเทพกลับมาที่บ้านเกิดที่หนองบัวแดง

นั่นแปลว่าโควิดรักษาหายแล้ว
คุณสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ทุกเมื่อ
เพราะฉะนั้นอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
คุณหมอ วิชิระบทพิบูลโฆษกศูนย์ป้องกันโรคติดต่อจังหวัดชัยภูมิ
บอกว่าลักษณะเช่นนี้เกิดจากเศษพันธุกรรมของไวรัส

แต่มันจะไม่แพร่เชื้อได้อีกต่อไป

ก็จะให้คนไข้อยู่ในโรงพยาบาลไป
จนกว่าตรวจไม่พบเชื้อไวรัสในร่างกาย
ดังนั้นตอนนี้จังหวัดชายภูมิ
เหลือผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าเพียงสองราย
ซึ่งยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
รายล่าสุดที่บอกว่าเดินทางมาจากญี่ปุ่น
รักษาตัวที่กรุงเทพแล้วก็กลับไปที่หนองบัวแดงชายภูมิ

อาจจะเป็นเพราะว่าไวรัสยังคงหลงเหลืออยู่

ใช่ค่ะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเขาเดินทางกลับไปหาคุณหมอ
เขาสงสัยอาการมันคล้ายเหมือนตอนเดิมเลย
ก็คือคลั่นเนื้อคลั่นตัวแต่ปรากฏว่าไข้ไม่มีนะ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจซ้ำอีกครั้งเนี่ย
ดึงออกมาสารคัดหลังในคอ

อย่างที่บอกไปว่าโรคนี้กลับมาเป็นใหม่ได้ค่ะ
คุณหมออธิบายให้ฟังบอกว่าโรคนี้เป็นโรคใหม่